เราจะไปตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
หญิงสาวคนหนึ่งตามข่าวตามข้อมูลคือเธอท้องสี่เดือน
ถูกสามีเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตทิ้งศพเอาไว้หลายวันจนขึ้นอืดเลยนะฮะ
เป็นลักษณะบ้านพักกึ่งกึ่งรีสอร์ทที่นครศรีธรรมราชบ้านสองชั้น
ศพเนี่ยเจออยู่ตรงลานตรงนี้ ตรงแถวแถวบันได โอ้โห ค่ะ
วันนี้ทางครอบครัวทางญาติพี่น้องเนี่ยนิมนต์พระสงฆ์ท่านมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้
ยังมีคราบเลือดอยู่เต็มเลยนะคะ ใช่ครับ
เพราะว่าเสียชีวิตลักษณะแบบนี้เนี่ยโบราณเขาเรียกตายทั้งกลม
มีลูกในท้องสี่เดือนด้วยนะครับ
คือคราบเลือดเมื่อสักครู่นี้ยังเห็นว่าโอ้โหยังแห้งกรังอยู่เลยนะครับ

คือวันที่เจ้าหน้าที่มาเจอศพ ที่เขามาเจอศพกันเนี่ย
ตอนนั้นเลือดก็เต็มไปหมดนะฮะเพราะว่าลักษณะถูกทุบที่ศีรษะนะ
แล้วก็ขึ้นอืดแล้วนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวพัชราพรสุวรรณกาศชื่อเล่นชื่อพัฒนะครับ
อายุสี่สิบปีนะฮะ
ขวามือเนี่ยฮะ นี่คือรูปของเธอนะครับ
เสียชีวิตในบ้านพักในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนที่ก่อเหตุทำร้ายเธอจนเสียชีวิตชื่อว่านายตะวันรักษาวง
ชื่อเล่นชื่อแบทอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
คือนายตะวันเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาโมโหหลังจากภรรยาเนี่ยบอกว่าไปทำแท้งลูกในท้องมา
อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
ญาติเนี่ยมาเจอศพของนางสาวพัชราพรเสียชีวิตอยู่ที่ตรงเนี้ยฮะที่พระท่านนั่งอยู่เนี่ยทำพิธีเนี่ย
อยู่ตรงบริเวณหน้าบันไดบ้านบนชั้นสองนะฮะ
ตอนนั้นก็ขึ้นอืดแล้วเพราะว่านายตะวันเนี่ยทำร้ายภรรยาแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้หลายวันนะครับ
นี่คือภาพวันที่เจ้าหน้าที่มากู้ศพ มาชนะสูตร มาเก็บศพกัน
ที่บริเวณบันไดบนชั้นสองของบ้านเนี่ยจุดที่นางสาวพัชราพรเสียชีวิตอยู่
ผ่านมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจนมีผู้มาพบศพนะฮะ
ก็ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดอะไรนะครับ
พระท่านต้องนั่งทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตรงกองเลือด ที่มันแห้งติดพื้นบ้านแล้ว นะ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า มันยังมีหนอนมีแมลงวันมีเศษผ้ามีคราบเลือดเนี่ย
ถูกวางทิ้งอยู่แถวนั้นเลยนะฮะ
พิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยมีขึ้นหลังจากที่พี่สาวของผู้ตาย
พี่สาวชื่อคุณสุวรรณคุณสุกัญญาครับอายุสี่สิบหกปีนะฮะ
แล้วก็ หลานสาวของผู้ตายชื่อนางสาวกนกวัน ขับรถ มาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่คือพี่สาวนะครับ อีกคนนึงคือหลานสาวนะครับ
ขับรถมารับศพนางสาวพัชราพรที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

พี่สาวเนี่ยเดินกอดกรอบรูป ที่มีรูปของน้องสาว ขึ้นไปบนบ้านที่เกิดเหตุ
ขึ้นไปถึงก็ไปจุดทูบหนึ่งดอก จุดเทียนหนึ่งเล่ม พร้อมกับแจกันดอกดาวเรือง
มีข้าวสารที่อยู่ในใจกันด้วย มีสายสินด้วยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนำมาเพื่อใช้ประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องสาว ค่ะ

ผู้ตายคุณพัชรพรเนี่ยเขาทำงานเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะครอบครัวอยู่ที่นนทบุรี
แต่ฝั่งผู้ต้องหานายตะวันหรือว่านายแบทเนี่ยเขาอยู่นครศรีธรรมราช
พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์โควิดมันก็ระบาดหนักเหลือเกิน
เขาก็เลยออกจากกรุงเทพแล้วก็มาอยู่ที่นครศรีธรรมราช
จากนั้นเนี่ยครับก็มีผู้มาพบศพนางสาวพัชราพร นะฮะ ระหว่างทำพิธีเนี่ยญาติญาติรวมทั้งหลานสาวของผู้ตายที่นั่งกอดกรอบรูปอยู่เนี่ยนะฮะ
พิธีก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จได้นำถุงดำมาเก็บพวกเศษผ้าเช็ดเท้าผ้าขนหนูเสื่อรองนั่ง
แล้วก็ของใช้ต่างที่วางอยู่แถวใกล้จุดเจอศพนะครับ
ซึ่งมีคราบเลือดของผู้ตายเนี่ยติดอยู่เยอะแยะไปหมด
เพื่อนำไปเผาพร้อมกับศพของผู้ตาย
นี่คือนางสาวพัชราพรนะครับ
พระสงฆ์ท่านก็หยิบข้าวสารมาโรยตามพื้นบ้าน
ที่ห้องนอนด้วยจุดที่เจอศพด้วย

ของพิธีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณต่าง
พี่สาวของผู้ตายก็เดินถือรูปเนี่ยหันหน้ารูปเข้าหาตัวเองนะ
เดินลงจากบ้านไปนะครับแล้วก็พยายามเรียกชื่อ
เพื่อให้กลับบ้านเป็นการเรียกวิญญาณเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน

พัชราพรสุวรรณกาศเนี่ยฮะ ตอนที่สวดเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
เขาก็จะรีบเนี่ยฮะเหมือนกับเพื่อนำทางกลับบ้าน
ที่มีรูปถ่ายก็เอามาเป็นตัวแทน นี่ฮะ ช่วงที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่นี่มาไม่ได้นะฮะแม่ของผู้ตาย
แม่ของนางสาวพัชราพรอยู่ที่นนทบุรี
ก็เลยวีดีโอคอลมาแทนนะ
เพราะว่านี่เป็นพี่สาวกับหลานสาวที่มาส่วนนี้คือคุณแม่
ค่ะ ก็ใช้วิธีวีดีโอคอร์คุณแม่ก็ ช่วยเรียกชื่อลูกสาวกลับบ้าน
นางสาวพัชราพรเขาชื่อเล่นชื่อพัฒน์ ก็แน่นอนแล้วครับว่า
นี่ฮะคุณแม่ก็สีหน้าก็โศกเศร้าแล้วครับ
หลังจากที่มีการเรียกชื่อลูกสาวเสร็จก็มีการวางสายกันไปนะ
คือทีแรกเราก็คิดว่าคุณแม่อาจจะให้หลานสาวกับ ลูกสาวคนโต
ทำพิธีอะไรต่อตกลงเนี่ยหลานสาวที่มาเนี่ยนะ
บอกว่าคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยที่วางสายกันไปไม่ใช่อะไรหรอก
ระหว่างทำพิธีแล้วก็ดูทางภาพวีดีโอคอร์
เนี่ยอยู่เป็นลมไปเลยนะฮะ เป็นลมไปเลยครับ เพราะยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น

ผ้าอะไรต่างที่อยู่แถวจุดที่เจอศพเนี่ย
ยังติดคราบเลือดยังมีกองเลือดอยู่เนี่ย
เขาก็เก็บไปหมด เพื่อจะนำไปเผานะฮะ
พร้อมกับศพของนางสาวพัชราพร
นางสาวสุกัญญาพี่สาวของผู้ตายบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตั้งแต่น้องสาวมาคบหากับนายตะวันเนี่ย
ก็คบหากันตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนนะ
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาต้นปีหกสี่
พี่สาวบอกว่าพอน้องสาวมาคบหากับนายตะวันนะ
ก็ขาดการติดต่อกับญาติแล้วก็ครอบครัวไปเลย

แต่เชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะถูกฝ่ายชายบังคับหรือเปล่า
เนื่องจากฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงมาก
จากนั้นน้องสาวก็มาอยู่ที่นครศรีธรรมราช ที่บ้านของฝ่ายชาย
คือตอนนั้นทางแม่ก็พยายามห้ามปรามนะครับไม่อยากให้มาคบกับนายตะวัน
เพราะว่าตั้งแต่ลูกสาวมาคบกับตะวันเนี่ย
พี่สาวบอกว่าสังเกตเห็นน้องสาวเนี่ยคือพัฒน์เนี่ย
เขามีบาดแผลตามตัวเยอะแยะไปหมด ค่ะ นะคาดว่าจะถูกแฟนคนนี้ทำร้ายร่างกายนั่นแหละ คือ
ส่วนเรื่องตั้งท้อง มีลูกในท้องสี่เดือนเนี่ย
ทำนองว่ากำลังตั้งคัน แต่น้องสาวไม่เคยโทรมาบอกอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ว่าเออหนูท้องนะหนูกำลังจะมีลูกเนี่ยไม่เคยบอก
ที่ผ่านมาครอบครัวก็พยายามติดต่อนะโทรศัพท์ติดต่อก็แล้ว
ส่งข้อความไปหาทางไลน์ก็มี แต่น้องสาวเนี่ยไม่ติดต่อกลับเลย
โทรไปก็ไม่รับสายเลย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
น้องสาวเนี่ยเคยเดินทางมากรุงเทพในวันที่สี่สิงหาคม
ตามที่นายตะวันผู้ต้องหากล่าวอ้าง ที่เขาบอกว่าพอมาอยู่นครศรีธรรมราชด้วยกัน
แล้วก็พัฒน์นี่เขาก็แอบขึ้นไปกรุงเทพสี่สิงหาคม
แล้วพอลงมาแล้วก็จับได้ว่าแอบไปทำแท้งอะไรอย่างนี้
คือทางฝั่งของครอบครัวของผู้ตายเขาบอกเขาไม่เคยรู้เรื่อง

ส่วนนิสัยใจคอของน้องสาวเนี่ยพี่สาวยืนยันว่าเป็นคนนิสัยดี
แต่มีเพื่อนน้อย เพราะฉะนั้นเวลาเขามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับชีวิตเนี่ย
เขาจะเลือกพึ่งพาอาศัยแฟนนุ่มเป็นหลัก
ไม่ค่อยมาปรึกษาครอบครัวแล้วเพื่อนก็ไม่ค่อยมี
ยอมรับว่าสะเทือนใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
รับไม่ได้ในเรื่องการเสียชีวิต
โดยการถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมของน้องสาว
เรื่องคดีความคงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้คือต้องการนำกระดูกของน้องสาวกลับบ้าน
อยากให้น้องไปสบายไม่ต้องทรมาน
ตอนนี้ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมไปแล้ว

เพราะว่าปกติก็ไม่ได้อยู่กับเขาอยู่แล้ว แล้วตัวคนตายปกติสนิทกับพี่อ้อใช่ไหมคะ ก็สนิท
ถือว่าสนิทกว่าคนอื่นในคนในครอบครัวนอกจาก
แม่เขาก็มาก็คือเหมือนมันมันมันอายุมัน

แต่ว่าตั้งแต่จากคนนี้มาเขาก็ไม่ได้

ถามว่าคือไม่รู้ว่าเขาตัดหรือว่าเขาโดนบังคับให้ตัด
อันนั้นไม่รู้แต่เขาก็ไม่
ติดต่อ ก็ไม่
ก็ไม่มีเหตุผลก็จะมาขอโทษทำไมไม่ไม่รับ
เขาไม่ได้ทำให้ตายเขาแค่ตก แล้วเขาก็เชื่อว่าน่าจะมีบุคคลอื่นขึ้นไปอีกหรือเปล่า มันเรื่องของเขาอันนั้นอะ อืมอันนั้นก็อันนั้นก็เรื่องของเขา อันนี้ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อในคำพูดกล่าวอ้าง ก็พูดไม่ได้ว่าไม่เชื่อเพราะก็ไม่เห็น
อันนั้นมันก็แล้วแต่ใครทำใครก็รับไปแล้ว
บอกว่าที่ผู้ต้องหาไปกล่าวอ้างบอกว่าน้องเธอโมโหน้องเธอเพราะน้องเธอไปทำแท้งหรือว่าแค่ตบ
ไม่ได้ใช้ค้อนทุบอะไรพวกนี้ ก็แล้วแต่
แต่ให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน
เพราะว่าก็อย่างที่พี่สาวของผู้ตายเขาบอก

คุณพัชราพรเนี่ยตัดสินใจทำพิธีชาปนกิจทันทีเลยนะฮะ ค่ะ

ที่วัดคีรีวันนาตะบนช้างกลางที่นครศรีธรรมราช
มีน้องสาวนะมีน้องชาย

แล้วก็มาทำพิธีขอเข้ามาศพแทนผู้ต้องหา ฝั่งของผู้ตายเขาก็มีพี่สาวกับหลานสาวที่มาจากนนทบุรี
ครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์มาสวดมาติกาบังสุกุลแบบสั้นนะครับ
ทำพิธีทอดผ้าบังสกุลแล้วก็กรวดน้ำจากนั้นเคลื่อนศพไปยังเมนที่อยู่ด้านหลังวัด
ทำพิธีชาปนกิจ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
คือที่ญาติของผู้ตายตัดสินใจชาปนกิจเนี่ยก็เนื่องจากไม่อยากนำศพเดินทางกลับจังหวัดนนทบุรี
เพราะที่นั่นเนี่ยมีญาติผู้ใหญ่อีกหลายคนที่สูงอายุนะครับ คือญาติญาติบางคนก็ยังทำใจไม่ได้
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกรงว่า ถ้าได้เห็นศพในสภาพแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะทำใจกันไม่ได้ไปใหญ่ นะฮะอีกทั้งตอนนี้ก็มีเรื่องของโควิดด้วยนะครับ ค่ะ
เรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย แล้วศพของ นางสาวพัชราพรเขาก็เสียชีวิตมาหลายวัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำพิธีเก็บกระดูก แล้วก็นำกระดูกเนี่ยกลับไปบ้านที่จังหวัดนนทบุรี
ไปให้คุณแม่ไปให้ญาติญาติที่นั่น ทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ทำบุญกระดูกกันที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะชาปนกิจแล้วนะครับวันนี้
ผลชนะสูตรพลิกศพของนางสาวพัชราพรนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาทางนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ
ระบุว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดได้นะครับ
เนื่องจากสภาพศพเนี่ย ขึ้นอืดแล้วก็เน่านะฮะ แล้วก็ยังไม่ปรากฏผลพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน
ว่าตกลงแล้วเนี่ยผู้เสียชีวิต ยังมีเด็กอยู่ในท้องหรือไม่ หรือว่าตั้งท้องหรือไม่
หรือเคยมีการไปทำแท้งเอาไว้หรือไม่ก่อนจะเสียชีวิตเนื่องจากสภาพศพเนี่ยขึ้นอืดเน่า
มันก็เปลี่ยนแปลงจนเกินกว่าจะชันสูตรเบื้องต้นแล้วมีผลออกมาณขณะนี้
ต้องรอผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณชมพู่สรรพัฒน์นักข่าวของเราอะค่ะ
เข้ามาจากที่สพช้างกลาง ส่วนวันนี้นี่คือภาพที่สพช้างกลาง ครับ
ทางตำรวจเนี่ยเบิกตัวในตะวันผู้ต้องหานะคะมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ในตะวันรักษาวงอายุสามสิบเอ็ด ในตะวันก็คุยกับทีมข่าวของเรา
คือหน้าเขาก็เรียบเฉยนิ่งเฉยแบบนี้นะคะ นี่นะฮะ
แล้วเขาบอกนักข่าวของเราว่าเขาสบายใจขึ้นเหรอฮะ
เขานอนหลับพักผ่อนได้ดีเมื่อคืนนี้หลับสบาย เหรอ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเหมือนกับเมื่อวานเลยอะเขาก็บอกว่าเขาโมโห
บันดาลโทษะยอมรับว่าทำร้ายร่างกายภรรยาจริงจริงเขาก็บอกว่าปมเหตุ
ก็คือเรื่องเดิมที่ให้ข้อมูลไปตั้งแต่เมื่อวาน เรื่องที่ว่าภรรยาแอบไปทำแท้ง
อันนี้แหละคือทำให้เขาบันดาลโทษะมากเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปจำได้ใช่ไหมคะ
เขาอ้างว่ากำลังก็มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาอยู่ดีภรรยาเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดค่อนข้างเยอะ
แล้วก็พุงเนี่ยแบนทั้งที่ท้อง สี่เดือน ก็เลยถามภรรยาภรรยาบอกว่าทำแท้งไปแล้ว ก็เมื่อวันที่สี่
ครับทีนี้เลยโมโหมากก็เลยทำร้ายร่างกายภรรยาไปด้วย
เพราะว่าเขาบอกว่าสังเกตอยู่หลายทีแล้ว นัดฝากคันที่โรงพยาบาลก็ไม่ยอมไป
เลื่อนอยู่หลายทีเขาอ้างแบบนี้นะนี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ
ตะวันผู้ก่อเหตุบอกว่าคือเขาอยากมีลูกมากอะ
ครับก่อนหน้านี้คุยกันเลยนะว่ามีลูกกันนะ
เราสร้างครอบครัวกันนะก็เริ่มนับวันไข่ตก
ภรรยาท้องแต่สุดท้ายภรรยาบอกว่าไปทำแท้งก็เลยเครียดมากโกรธมาก
เขาบอกแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ค้อนทุบหัวภรรยาตามที่เป็นข่าว
ครับ เมื่อวานเนี้ยมันมีภาพค้อน ที่ค้อนแบบหัวหลุดเลยอะ อืม
แล้วก็มีภาพขันอันนี้คือค้อนอันนี้
แล้วก็มีขันที่มันบุบอะก็เลยคาดว่าสองสิ่งนี้เป็นอุปกรณ์ที่ในตะวันผู้ต้องหา
ใช้ทำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิตแต่วันนี้นายตะวันบอกว่าไม่ใช่
ไม่ได้ใช้ค้อนเลย แต่ตบหน้าภรรยาไปห้าครั้ง ครับ
ทีนี้ตบหน้าภรรยาเสร็จ ใช้ท่อนอลูมิเนียมของราวผ้าม่านค่ะ
ฟาดหัวภรรยาไปอีกหลายครั้งโอ้โห ตำรวจก็ถามอ้าวแล้วค้อนมันหัวหลุดได้ยังไงอะ
อืมเขาบอกว่าไอ้ที่ค้อนมันหัวมันหักหลุดเนี่ยนะ
เกิดจากการเอาไปใช้งัดประตู เพราะก่อนวันเกิดเหตุประตูล็อกเข้าบ้านไม่ได้
กุญแจอยู่กับแม่ก็เลยเอาค้อนงัดจนค้อนหักคือหัวค้อนมันหลุดออกไป
เขาอ้างแบบนี้ว่าไม่ได้ใช้ค้อนทุบหัวภรรยา คือไม่ได้ใช้ค้อนทุบหัว
แต่ใช้ท่อนอลูมิเนียมราวผ้าม่านฟาดที่หัวภรรยาหลายครั้ง โอ้โห
แล้วตบไปห้าครั้ง ในตะวันบอกว่าสี่สิงหาคม
ภรรยากลับกรุงเทพค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าภรรยากลับกรุงเทพทำไมมีปัญหาอะไร
แล้วก็กลับมาที่นครศรีธรรมราชเจ็ดสิงหาคมครับ
คบหาดูใจกันมาตั้งแต่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้ว
ภรรยาตั้งท้องเดือนเมษายนปีนี้ตลอดเวลาที่คบหากันเกือบแปดเดือน
ก็ยอมรับว่าตบตีทำร้ายร่างกายภรรยามาตลอด อื้อหือ
ตำรวจก็ถามอีกที่ว่าทำร้ายอะทำร้ายยังไง
นายตะวันบอกว่าส่วนใหญ่ก็ตบหน้า ครับ
ตบหน้าเพราะหึงหวงภรรยาเขาอ้างแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะเขาอ้างว่าที่หึงหวงภรรยาเนี่ย
ก็เพราะว่าภรรยาชอบบริหารเสน่ห์อืม
ชอบมองผู้ชายคนอื่นที่เดินผ่าน ถ่ายรูปคู่กับนายตะวันเอง
แล้วส่งไปให้ผู้ชายคนอื่นดูแต่อีกมุมหนึ่งคือ
คนในพื้นที่เขาบอกเลยว่าในตะวันขี้หึงมาก
ใช่ คุยกับญาติพี่น้องอะญาติที่เป็นผู้ชายยังคุยไม่ได้เลย
อันนี้เรื่องอีกมุมนึงนะเดี๋ยวลองฟังเสียงนายตะวันค่ะ
คือตอนนั้นก็มีคือมีปากมีเสียงกันตลอด
ใช่ครับผมก็บอกเขาว่าถ้าคิดจะอยู่ด้วยกัน
ก็อยู่แต่ถ้าไม่รักกันแล้วก็คือไป

ก็ส่วนมากเรื่องแอบมองผู้ชายยิ้มอ่อยผู้ชาย
อันนี้ยังน้อยครับมีรูปที่เขาคบอยู่กับผม
แล้วเขาถ่ายให้ผู้ชายดูมีผมเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เราชัวร์แค่ไหนว่าลูกแค้นถึงทำร้าย
ชัวร์ตั้งแต่ตอนท้องก็แฟบแล้วครับ

ครับผมคือเขาไม่มีหน้าท้องเลยอะ
แล้วก็มีเลือดออก แต่ออกไม่เยอะนะออกนิดเดียว

ก่อนที่เราจะลงมือทำร้ายเขาเราได้พูดอะไรกับเขาไหม

คือโกรธอะครับคือเขาเอาลูกผมออก
ค้อนนะครับไม่ไม่ได้ทำร้ายกับค้อนครับใช้มือ
แล้วก็ไอ้ มันมีมีเนียมราวผ้าไอ้ราวราว ราวม่านนะครับอ่านั่นแหละครับ
ค่นั้น ไม่ครับมันตั้งอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่ก่อนแล้วอ่ามันมีอยู่ก่อนแล้ว เรากระชากออกมาเหรอ อืมเนี่ยค่ะก็ ตอบคำถามนักข่าวของเราแบบนิ่งเฉยหน้านิ่งนะคะ เมื่อ วันที่สองที่สี่ ครับ ที่เขากลับกรุงเทพ เขาไม่บอก สาเหตุครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลเหมือนเป็นเรื่อง

เหมือนเล่าเรื่องราวปกติเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โหดเยี่ยมนะคะคุณฆ่าภรรยาคุณตาย
แต่ลักษณะการเล่าเขาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมลองดูเอาเองก็แล้วกันนะ

ทีนี้ค่ะ ตัวนายตะวันบอกว่า
คือหลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยาจนบาดเจ็บ

แต่ตกกลางคืนเนี่ยค่ะ น้าสาว กับแฟนนุ่มของน้าสาว
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุไปตามหา
แต่ก็ไม่เจอกลายเป็นว่าเจอศพภรรยาของนายตะวันอยู่บนบ้าน
ทีนี้ค่ะก็เขาพูดกันว่า
ถ้าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยนะ
แล้วทำไมถึงแบบขึ้นไปบนบ้าน
คืนถัดมาน้าสาวกับพวกอีกสี่คนก็ขึ้นไปที่บ้านหลังนี้

ทำไมไม่บอกว่าพบศพภรรยาเขาบนนั้น
เขาก็เลยคาใจว่าภรรยาเขาเสียชีวิตจากการที่เขาทำร้ายจริงหรือเปล่า
น้าสาวไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ

คือวันที่ทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำแค่บาดเจ็บ

ตอนกลางคืนคืนนั้นน้าสาวกับแฟนของน้าสาวมาที่บ้าน

ถ้าเกิดว่าภรรยาเขาตายแล้วก็ต้องเจอศพสิ

เขาบอกเขาแปลกใจตรงนี้เขาติดใจตรงนี้
นี่นะคะเขาคาใจว่าภรรยาเขาตายจากที่เขาทำร้ายจริงหรือเปล่า
ถ้าตายจากที่เขาทำร้ายจริงน้าสาวต้องพบศพตั้งแต่คืนวันที่เกิดเหตุแล้ว
ทั้งที่ศพภรรยาอยู่หน้าบันได

แล้วน้าเข้าไปในบ้านทำไมไม่เห็นศพ
ตอนที่ทะเลาะกันเขานอนอยู่ในห้อง

ตอนที่ไปพบ ศพมานอนอยู่ข้างหน้า
แต่หลังจากที่ผมขึ้นลงมาวันนั้นผมไม่ได้ขึ้นไปเลย
มีน้าสาวผมคนหนึ่งที่ขึ้นไปกับแฟนเขา
น้าสาวขึ้นไปเขาบอกว่าไปเรียกผม
เรียกที่ตรงบันไดทางขึ้นบันไดเนอะ
ไปเรียกแบทแบทถ้าเขาไปเรียกจริงทำไมเขาไม่เห็น

ถูกไหมครับ อ้าวแล้วเราเอะใจแต่ตาสาวดิ
ผมเอกใจว่าทำไมน้าสาวถึงไม่บอกถ้าเห็น
ถูกไหมครับพอผมถามว่าแล้วอยู่ไหม
แฟนผมอยู่ไหมบอกไม่อยู่สงสัยแม่มึงมารับไปแล้ว
คือติดใจว่าเขาออกมานอนตรงนั้นได้ไง

นั่นแหละครับแล้วพออีกวันหนึ่ง
น้าสาวกับเพื่อนเขาขึ้นไปอีกสี่คน

ก่อนที่จะพบศพนะใช่ไหมใช่ครับกู้ภัยจะมาเอาศพนะอ่า

แล้วทีนี้ มาถึงบ้าน
เขาเพิ่งมาบอกผมว่าเบสเมียมึงเสียแล้วนะ นะ ใช่วันเดียวกันกับที่มีคลิปออกมาว่าญาติได้แพร่ วันถัดมาอีกใช่ไหม ไม่ไม่ไม่คนคนละวันครับวันนั้น ขึ้นเขาขึ้นไปกลางคืนครับเขาไป

คือในตะวันพยายามจะบอกว่า
คือเขาทำร้ายภรรยาเขาอะ ในห้องนอนนะครับ
ทำไมศพภรรยามาอยู่หน้าบันได อืม
เขาพยายามจะบอกแบบนี้ แล้วหลังจากเขาทำร้ายภรรยาเสร็จน้าสาว
ไปที่บ้านที่เกิดเหตุถ้าตายตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
ถ้าภรรยาเขาตายตั้งแต่ตอนนั้นก็ต้องเห็นศพตั้งแต่ตอนนั้นสิ
ทีนี้ค่ะนายตะวันก็บอกว่าก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ดูแลภรรยาไม่ดี ทีนี้ค่ะมีคนถามเยอะค่ะ
ผ่านทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ว่าเอ๊ะ
ตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุคนนี้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมถึงกล้าลงมือได้ขนาดนี้ไงฮะ ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะอยากจะขอโทษพ่อแม่และครอบครัว
เรื่องทางคดีความเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่านายตะวันก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง แต่ให้การภาคเศษ ก็คือบอกว่าทำร้ายภรรยาทำร้ายจริงๆแต่ตอนนั้นภรรยาน่าจะยังไม่ตายไม่ได้ทำให้ถึงตาย
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอะไรยังไงตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะคะ
นี่เป็นการสอบปากคำเบื้องต้นกำหนดฝากขังที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
วันพรุ่งนี้นะคะยี่สิบสิงหาคม แต่ศพของนางสาวพัชราพรเนี่ย
หรือว่าคุณพัฒน์เนี่ยก็ขึ้นอืดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
คือถ้านายตะวันบอกว่าเอาผมทำร้ายในห้องแล้วก็แค่บาดเจ็บ
แล้ววันที่ญาติญาติเขามาตามกันไม่เจอเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้เข้าไปดูในห้อง
คือตอนนั้นสมมุตินะ ถ้า คุณพัฒน์ตอนนั้นเขายังเจ็บหนักอยู่เนี่ย
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือฝีมือคุณนั่นแหละ ค่ะ คุณทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ปล่อยเขาทิ้งเอาไว้นะจนสุดท้ายเขาอาจจะโอ้โหไม่ไหว
แล้วต้องการหาความช่วยเหลือจากใครไม่มีใครมาเห็น
อาจจะ ดิ้นทุลนทุลายหรือว่ากระเสือกกระสนออกไปถึงตรงแค่ได้แค่ตรง ตรงชานบ้าน
ถึงบันไดบ้านชั้นสองแล้วเสียชีวิตก็ได้

ก็จุดเริ่มต้นก็จากคุณนั่นแหละใช่ไหม
คุณจะมาบอกว่าโอ๊ยผมทำแค่บาดเจ็บ

เพราะว่าตอนที่ผมออกจากบ้านไปเนี่ยเขาแค่เจ็บ

แล้วใครจะเป็นคนบอกว่าว่าคุณทำแค่เจ็บ
ตอนนั้นเขาอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้
ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าทำไมคนนู้นไม่พบศพคนนี้ไม่พบศพ
คือมันไม่เกี่ยวหรอกครับเอาเป็นว่าคุณเนี่ยทำร้ายเขา
ใช่ค่ะก็คือผู้ต้องหาจะกล่าวอ้างอะไรก็อ้างไปเรื่อยค่ะ
สุดท้ายก็อยู่ที่การทำหน้าที่ของตำรวจนะคะ
รวมพยานหลักฐานแล้วก็ต้องเอาผิดแบบ
แจ้งข้อหาให้มันตรงกับสิ่งที่เขาทำ
ต่อให้คุณจะยกเหตุผลร้อยแปดว่าคุณโมโหเรื่องนั้นโมโหเรื่องนี้
แต่เหตุของความโมโหก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำร้ายเขาขนาดนี้จนเขาตาย
จนเขาเจ็บหนักหรือเขาตายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ทีนี้เรื่องที่ว่าคุณพัฒน์เนี่ยเขาไปกรุงเทพ
เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
น้องสาวของผู้ต้องหา นี่คือน้องสาวของผู้ต้องหานะ
น้องสาวนายตะวันนะที่อยู่ที่นครศรีธรรมราช
เปิดเผยกับเรานะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครอบครัวเนี่ยก็รู้ว่านายตะวันพี่ชายเนี่ย
พาแฟนคือนางสาวพัชราพรเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่บ้าน
หลังเกิดเหตุหลังจากตกงานกันมาจากโควิดสิบเก้า
ส่วนวันที่ไปเจอศพเนี่ย
วันนั้นเนี่ยตัวของน้องสาวคนนี้สมมุติชื่อคุณอุ้มกันแล้วกันนะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ย ไปที่บ้านหลังนั้นเพราะเอกใจว่า
ทำไมสองคนนี้เขาไม่มากินข้าวที่บ้านแม่
บ้านแม่เขาอยู่อีกหลังนึงเขาจะอยู่กันสองคนหลังนี้
ทำไมไม่มากินข้าวที่บ้านแม่ก็ไปดูกันถึงเจอศพ
เจอศพก็แจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
ส่วนเรื่องที่ผู้ตายเขาไปกรุงเทพ
คุณอุ้มบอกกับเรานะครับบอกว่าใช่ไปจริง
สิงหาคมเนี่ยตอนนั้นตัวเธอ ตัวแม่ก็คือแม่ในตะวันเนี่ย
แล้วก็พี่สาวอีกคนนึง เป็นคนไปส่งพัดขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟทุ่งสงศ
ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชให้เข้ากรุงเทพ
โดยรถเนี่ยออกจากสถานีทุ่งสงศ์เนี่ยตอนตีห้าแล้วจะถึงกรุงเทพเนี่ยหนึ่งทุ่มสี่สิบ
ไปส่งจริงนี่เธอบอกไปส่งวันนี้
ส่วนตอนที่เขากลับมาเนี่ยกลับมาที่บ้านนครศรีธรรมราชเนี่ย
รู้แค่ว่ามาเมื่อเจ็ดสิงหาคมแต่ไม่รู้ว่ามาแบบไหนอะไรยังไง
และไม่รู้ว่ากลับมาทำไม เพราะสาเหตุที่ทางฝั่งครอบครัวของนายตะวัน
เขาไปส่งพัดให้ขึ้นรถไฟกลับไปที่กรุงเทพเนี่ย
เพราะเห็นว่าทั้งคู่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหมีปัญหากันบ่อยเหลือเกิน
คือทะเลาะตบตีกันบ่อยมาก คุณอุ้มบอกเรานะฮะ
บอกว่าในฐานะที่เธอเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยนะ
แม้จะเป็นน้องสาวของตะวันก็แล้วแต่แต่ในฐานะเป็นผู้หญิงด้วยกันค่ะ
เธอเห็นแล้วเธอบอกว่าพี่พัฒน์เอางี้เถอะ
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะ อย่าอยู่กับนายตะวันเลยนะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยบอกกับ พัฒน์เนี่ยบอกว่าให้ตัดใจจากตะวันซะเถอะ
อย่ามาคบเลยกับคนแบบเนี้ยอย่ามาเอาอะไรกับคนแบบนี้เลย
คบหาเลยอยู่ไปก็มีแต่ความลำบากแน่
วันไปส่งขึ้นรถไฟเนี่ยเธอยังให้เงินไปสองหมื่นบาท
แล้วซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ให้ด้วย ไปส่งวันที่สี่
แต่เธอบอกไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีวันที่เจ็ดกลับมา
ให้ตังค์ให้ป๊ากับแม่ค่ะแล้วก็ซื้อ เกือบเกือบสองหมื่นนะคะ
เบ็ดเสร็จค่าโทรศัพท์อะไรด้วยประมาณนั้น
แล้วเราก็ให้เขาไปไปว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
แล้วถ้าพี่จะคลอดหรือยังไงลำบากอะไรคือโทรมา

เพราะตอนที่เราพาไปแบทไม่รู้เราพาหนีออกไปจากตรงนี้
ตัวแกเองแกบอกว่าคือแกไม่มีใคร
มีแต่พวกเราเพราะว่าฝั่งที่บ้านฝั่งฝั่งญาติแกฝั่งผู้หญิงอะไม่ได้คือคือมันก็
เราก็ไม่รู้สาเหตุของเขานะคะอันนั้นคือเรื่องเรื่องของทางบ้านเขา
เราไม่รู้แต่ว่าแกก็คุยกับเราแบบนั้นเราก็บอกว่า
ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องติดต่อกับแบทนะ
เรารู้ไงว่าทางบ้านคนของเรานิสัยยังไง
แล้วก็บอกว่าถ้ากลับมาพี่อาจจะโดนแบบนี้อีก

เราก็บอกกลับไปแล้วก็ถ้าพี่จะคลอด
หรือลำบากอะไรก็โทรมาติดต่อมาทางเรา
นี่ฮะคือวันนั้นสี่สิงหาคมที่ทางบ้านของนายตะวันเขาไปส่งขึ้นรถไฟเนี่ย
เขาก็รู้กันว่าท้องอยู่ใช่ไหมฮะ

จะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้อะสุดท้ายก็ถูกนายตะวันทำร้ายอีก

คือปล่อยทิ้งเอาไว้ที่บ้านจนแบบศพนี้ขึ้นอืดเลย
เราได้คุยกับน้องสาวของนายตะวันอีกคนนึงนะครับ

คืออ้อยเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าวันที่ไปส่งผู้ตายขึ้นรถไฟเนี่ย
ยอมรับว่าวันนั้นมันก็มีรางสังหรณ์อยู่
เพราะว่าพัฒน์เนี่ยเขาพูดเอาไว้นะเขาพูดทำนองประมาณว่า
ไปแล้วนะ คงจะไม่ได้กลับมาเห็นกันแล้วนะอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ทั้งที่ไม่เคยพูดจารักษณะแบบเชิงแบบจะไม่ได้เจอแบบนี้อีกนะฮะ
หลังเกิดเหตุครอบครัวเนี่ยยอมรับว่าช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
โดยเฉพาะแม่ของนายตะวันเนี่ยผิดหวังในตัวลูกชายเป็นอย่างมาก
ทีนี้ตามเรื่องราวต่างเนี่ยเรื่องที่ว่าเอ๊ะไปทำแท้งอะไรหรือเปล่า
ที่นายตะวันเขาไปกล่าวหาผู้ตายเอาไว้เนี่ย
น้องสาวของนายตะวันบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
ที่ว่าเอ๊ะทำไมท้องแฟบหรือว่าเกิดอะไรขึ้นลูกในท้องยังอยู่หรือเปล่า
คือวันที่ส่งขึ้นรถไฟไปเนี่ยสี่สิงหาคมเนี่ย
หลังจากส่ง พัดขึ้นรถไฟไปแล้วระหว่างทางเนี่ย
ทัศน์ได้โทรศัพท์มาบอกกับแม่ของนายตะวัน
บอกว่าหนูลื่นล้มบนรถไฟ แล้วมีเลือดออกด้วย
ตอนนั้นเนี่ยแม่ยังบอกไปว่าเออไม่เป็นไรนะกินยาซะนะ แล้วก็เดี๋ยวคงไม่เป็นไรมากหรอก
แต่ตอนนั้นเนี่ยพัฒน์ไม่ได้บอกว่าที่ลื่นล้มบนรถไฟเนี่ยล้มขนาดไหน
บอกแค่ว่าเลือดออก ล้มหนักมากขนาดไหนซึ่งตอนนี้ทุกคนเนี่ย
ก็อยากจะรอผลชนสูตรอย่างละเอียดเหมือนกัน ว่าตกลงแล้วเนี่ย ค่ะ
พัฒน์เธอยังมีลูกอยู่ในท้องหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอในวันนั้นหรือเปล่า
ก็อยากให้ ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติเนอะก็คืออยากให้ให้ดู ผลชนสูตรก่อนแล้วกันว่า
ท้องกลมหรือไม่ท้องกลมยังไงก็ให้ให้ดูกันอย่างละเอียดนะ
ก็เครียดอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกยังไง

ถามว่ากังวลไหมมันก็ไม่ได้กังวลเพราะว่า ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ใช่ค่ะเราก็เริ่มประสานตั้งแต่แรกตั้งแต่ตั้งแต่วันที่มาเจอศพเป็นคนโทรแจ้งกู้ภัย
เป็นคนติดต่อกับทางตำรวจ
แต่ว่าตัวของผู้ต้องหาเนี่ยคือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ
คือจะมีเด็กอยู่ในท้องของผู้ตายหรือไม่มีอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาจนตายคือเจ็บยังทำไม่ได้เลยนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้
ได้ข้อมูลมาว่าในตะวันเนี่ยนะหลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิตเนี่ย
ไปหายายตัวเองด้วยนะไปปลุกยายไปเคาะบ้านยายขออาบน้ำหน่อย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณยายค่ะคุณยายของนายตะวันผู้ต้องหานะคะ
ยายบอกยายยังเสียใจอยู่นะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยายตกใจมาก
ยายเล่าให้ฟังแบบนี้สี่ทุ่มคืนวันที่สิบห้าสิงหาคมในตะวันเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาหายายที่บ้าน
เคาะประตูหน้าบ้านบอกว่ายายเปิดประตูให้หน่อยขออาบน้ำหน่อยยายก็เปิด
เปิดให้นายตะวันหลานชายมาอาบน้ำพออาบเสร็จรีบแต่งตัวแบบโอ้โหทุกอย่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมาก
ไม่พูดอะไรกับยายเลยไม่บอกอะไรเลยยายบอกว่ายายก็สังเกตแล้วแหละว่าคืนนั้นน่ะ
ท่าทางแบบโอ้โหมีพิรุธมากผิดปกติมากรีบมารีบกลับมาปุ๊บอาบน้ำปุ๊บแต่งตัวปั๊บออกไปเลย

น้ำเลยไม่อาบเรือไม่ใช่ดูไรนี่ แล้วเขามาเคาะประตูเรียกยายอย่างนี้นะคะหรือว่ายังไง ไอ้ด้วยนี่ไม่รู้หรือ

บอกว่าเหนื่อยโอ้ตึงเหนื่อย อ๋อแสดงอ๋อแสดงว่าที่เขา
นี่ค่ะคือถ้าคุณแค่ทำร้ายเขาเจ็บเนี่ยทำไมคุณต้องหนีอะไรขนาดนี้ใช่ไหม
หนีไปเหมือนกับว่าโอ้โหฆ่าคนตายนะครับ
เพราะว่าวันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
สอร์ทแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลจันดีอำเภอชวาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็เป็นรีสอร์ทที่นายตะวันเนี่ยมาหลบซ่อนตัว
ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มตัว
ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะห้องแถวชั้นเดียวมีอยู่สิบห้อง
นี่ครับที่เดินไปกับคุณชมพู่เนี่ย
นี่คือคุณป้าพิรมคุณป้าพิรมเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
ป้าพิรมบอกว่าตอนตีสองนะ ก็ถ้าเป็นคืนคืนนั้นก็คืนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
ผู้ต้องหาเนี่ยคือนายตะวันเนี่ยวันนั้นเขาขี่จักรยานยนต์มาที่รีสอร์ทมาคนเดียว
ก็มาขอเปิดห้องพักก็เปิดห้องนี้ห้องหมายเลขสาม
ค่าห้องคืนละสามร้อยบาท นี่ฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ป้าบอกนะ
ตอนนั้นป้าก็ไม่รู้หรอกว่าไปก่อเหตุอะไรยังไงมา
เขามาขอเปิดห้องพัก จนรุ่งเช้าสิบแปดสิงหาคม
นายตะวันบอกขอเปิดห้องต่ออีกหนึ่งคืน แล้วก็เดินออกไปซื้อข้าวข้างนอกห้อง นะฮะอืม
แล้วมาขอซื้อบุหรี่ซองนึง แล้วก็ซื้อน้ำเปล่าด้วยแล้วกลับเข้ามาอยู่ในห้อง
ซึ่งก็ไม่ได้ออกไปไหน ส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในห้อง ค่ะ
ช่วงที่นายตะวันพักอยู่ที่นี่เนี่ยไม่เห็นความผิดปกติไม่เห็นพิรุธอะไร
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แต่ถ้าดูจากแววตาก็เวลาคุยกันแววตาก็ปกตินะดูจากภายนอกก็ดูเป็นคนผิวพรรณรูปร่างหน้าตาดีพูดจาดี
ป้าก็ไม่ได้เอกใจอะไร จนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่สิบแปดสิงหาคมนี่แหละ
มีตำรวจนอกเครื่องแบบสองนายขับรถมาที่รีสอร์ท แล้วเข้าไปในห้องที่นายตะวันอยู่ นะเข้าไปคุยอะไรกันสักพักหนึ่ง แล้วก็คุมตัวนายตะวันขึ้นรถออกไป

นี่ฮะทางขวามือนะครับ แล้วก็พานายตะวันเนี่ยขึ้นรถไปนี่ฮะ พร้อมกับเอารถจักรยานยนต์ของนายตะวันไปด้วย
ตอนเช้าถามว่าจะออกไหม
เขาบอกว่าอยู่ต่ออีกคืนนึง
ก็ก็จ่ายเงินเรียบร้อย

หมดค่าห้องก็คือหกร้อยบาท อืมในช่วง ใช่

เขาอยู่นั้นเขาเข้ามาโดยจักรยานยนต์

ไม่มาคนเดียว เขาก็อยู่ในห้องบางครั้งเขาก็มานั่งข้างนอกอะเขานั่งเฉยๆนั่งสบายๆเขามานั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างนอกอะ เขาไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้ตกใจแต่ยังคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาเขาต้องต้องฆ่าเขา ผู้หญิงมีท้องด้วย ว่าอย่างนั้นนะแต่ดูแล้วว่า

องไหมทำแท้งไหมแต่อย่างไรก็ตามพฤติกรรมของสา
ที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ